ข่าวนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันค่ะคิดดูสิที่ร้านส้มตำ
ลูกค้าก็กำลังนั่งอยู่ที่ร้านจู่คันขาวคันนี้
พุ่งมาพุ่งมาใส่คนลูกศรเขียวเนี่ยที่เป็นลูกค้าเนี่ยค่ะ
ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยคุณผู้ชมวงจรปิดจับภาพไว้ได้
จังหวะนี้นะมาแล้ว โอ้ โห กวาดไปแบบนั้นน่ะนะคะ โอ้ โฮ อุ๊ย
รถมาแบบนี้แล้วเห็นคนไหม เห็นฮะถูกอัดติดเสาไหมนั่นน่ะ
เนี่ยสภาพที่แรกเห็นคลิปนี้ตกใจว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรไหม
แต่ลูกค้าคนนี้รอดนะคุณผู้ชมนี่เป็นร้านขายส้มตำไก่ย่าง
อยู่ริมถนนสายร้อยเอ็ดเมืองสวงค่ะที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายสายเมื่อวานน่ะนะคะแล้วตำรวจเนี่ย
สภาพรถด้านหน้าก็พังเสียหายคนที่อยู่ในรถเนี่ย
มากันสองคนนะคะมีคนที่นั่งมาด้วยติดอยู่ในรถ
กู้ภัยก็ช่วยเหลือออกมาแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
ส่วนคนขับเนี่ยเป็นผู้ชายอายุประมาณยี่สิบกว่า

แล้วมีรถกระบะของลูกค้าที่โดนไปอีกสองคัน
เฉียวท้ายรถจนยุบจนพังเสียหายเหมือนกันนะคะ
ทีนี้เราต้องถามหน่อย
ถามลูกค้าที่เขาเป็นเจ้าของกระบะที่ถูกเฉียวชน
ลูกค้าคนนั้นเขาก็เล่าให้ฟังนะว่าผมนั่งกินข้าวผัดอยู่ในร้านนี่แหละ
แต่จู่รถเก๋งขาวคันนี้พุ่งมาเลย

จังหวะนั้นผมต้องวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอดไว้ก่อน
นี่ยังดีนะเนี่ยที่ผมไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
แล้วก็เลยถามว่าเอ๊ะพี่คะพี่คะพี่มีของดีอะไรหรือเปล่า

ใช่ เนี่ยแล้วก็บอกว่าสิ่งที่ผมมี พี่ไม่ทันลุกเลยนั่นน่ะ
นักข่าวดูนี่อยู่ที่คอผมเอาให้ดูค่ะ
นี่คือหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ
คล้องคลอเอาไว้ตลอดเวลาเลยค่ะ